ช่วงนี้นะคะไปปิดท้ายกันที่สเต็ปโตเล็กค่ะลีลาของนักฟุตซอลนะคะ
จะสวยขนาดไหนไปติดตามกันส่วนพิชชี่ลาไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สเต็ปโตเหล็กสัปดาห์ที่ หก ของศึกฟุตซอลไทยลีก สองพันสิบ
สเต็ปไหนจะเจ๋ง ลูกไหนจะโดนกันบ้าง

เริ่มกันที่สนามโรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัยของทีมสมุทรสาคร

ผู้ชงเปิดให้สุรัตน์ส่งต่อมาให้สุภโชค
สุภโชคเลี้ยงสปีดบอลยาวข้ามแดนมา ก่อนไหลต่อให้

ต่อให้สิทธิชัยอื้อหือน่าเสียดายจริงๆค่ะ
สเต็ปต่อมาเป็นคู่บิ๊กแมชเมืองกรุง
บางกอกซิตี้เปิดรังอาคารกีฬาเวสสอง
ลูกนี้พงศิริไหลขึ้นให้โตต้า
โตต้ามองหาเพื่อนก่อนเปิดบอลยาวมาให้แจ็คสัน
แจ็คสันพักอกกระดกบอลอีกทีซัดเน้นๆหลุดกรอบออกไป
อีกลูกที่สนามเดียวกัน ลูกนี้ไตรรงค์ส่งให้ธนากูล
ธนากูลเลี้ยงแหวกไปจิ้มบอลต่อแต่โดนนาวินดักเอาไว้ได้
นาวินกระชากบอลสวนกลับขึ้นไปโดนรุมสามแต่โชว์ skill พลิกบอลหนี
ซัดติดบล็อกบอลเฉียวเสาออกไป
สเต็ปลูกสุดท้ายที่สนามภูติอนันต์บางนาของทีมทหารน้ำราชนาวี
พบการมาเยือนของทีมกุ้งสายฟ้าสุราธานี
สเต็ปลูกนี้อมรชัยเปิดให้กฤษณะ
กฤษณะโดนไล่ต้องเลี้ยงหนีย้อนกลับมาจ่ายคืนให้เจษดา
เจษฎาแต่บอลหลบหน้าปากประตูลูกนี้เก่าเกมจริงๆค่ะ